มาถึงวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักคลื่นยักษ์สึนามิ ภัยธรรมชาติ
ที่เปรียบเสมือนฆาตกรสังหารหมู่ที่ไร้จิตใจ เพราะมันเคยสร้างโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่มาแล้วทั่วโลก
และไม่เว้นแม้แต่ที่ประเทศไทยที่เคยได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงจากสึนามิเช่นกัน
และเหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงเป็นฝันร้ายที่หลอกหลอนจิตใจคนไทยและทั่วโลกเรื่อยมา
ฆาตกรจากท้องทะเล สึนามิ
ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุดเริ่มต้นการสังหารหมู่โดยฆาตกรจากธรรมชาติ
เริ่มขึ้นเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีตามเวลาประเทศไทย ได้เกิดการยุบตัวของเปลือกโลกบริเวณใต้มหาสมุทรอินเดีย
ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่มีความรุนแรงแมกนิจูดสูงสุดถึง เก้าจุด
และมันก็ได้ให้กำเนิดฆาตกรโหด นามว่าสึนามิ คลื่นยักษ์สูง สามสิบ เมตร
โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย
และเคลื่อนตัวด้วยความเร็วไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมันก็ได้พัดเข้าสู่แนวชายฝั่งที่อยู่บริเวณโดยรอบมหาสมุทรอินเดียถึง สิบห้า ประเทศ
ความสูงใหญ่และความเร็วของมันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้ทุกชายฝั่งที่มันไปถึง พังทลายบ้านเมือง ข้าวของ และฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก
ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างถึง หก จังหวัดในภาคใต้ ได้แก่ภูเก็ต พังงา ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คน บาดเจ็บกว่า แปดพัน คน และสูญหายอีกจำนวนมาก
ทั้งบ้านเรือน โรงแรม รีสอร์ท ร้านค้า ยานพาหนะ ตลอดจนระบบสาธารณูปโภคต่างๆ อาทิไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ ถนน รวมถึงทรัพย์สินส่วนตัวของนักท่องเที่ยว
ต่างได้รับความเสียหายอย่างหนักเป็นมูลค่ารวมกว่าพันล้านบาท และตามมาด้วยความเสียหายด้านเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครั้งใหญ่ของประเทศไทย
ตลอดเวลา สิบ นาทีที่แผ่นดินไหว นั่นคือช่วงเวลาแห่งฝันร้ายของคนทั่วโลก ในเวลาเพียง สิบ นาที ที่สึนามิเข้าซัดชายฝั่ง ก็สามารถสร้างยอดผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ และสูญหายจากประเทศที่ได้รับผลกระทบมากถึงกว่า สองแสนแปดหมื่น คน
นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติ ครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก และประเทศที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย รองลงมาคือประเทศศรีลังกา ประเทศอินเดีย และประเทศไทย ตามลำดับ
สำหรับประเทศไทย ทันทีที่เกิดเหตุและมีการกระจายข่าวไปทั่วประเทศ ประชาชนคนไทยทุกหย่อมย่าต่างก็ไม่นิ่งเฉย และพร้อมใจกันหยิบยื่นความช่วยเหลือไปยัง หก จังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ดารา หน่วยงานราชการ ต่างไม่ทอดทิ้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แม้ไม่สามารถกอบกู้ชีวิตผู้คนได้ทั้งหมด ไม่สามารถทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปได้
แต่อย่างน้อยในภาพฝันร้ายนี้ก็ยังมีภาพแห่งความสามัคคี ภาพแห่งการแบ่งปันน้ำใจกำลังใจเกิดขึ้นให้ได้เห็น
และหลังเหตุการณ์นี้ทั่วทั้งโลกต่างก็ให้ความสำคัญ
เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญในการหาทางรับมือในอนาคต
หลักฐานที่ยืนยันว่ามันยังคงฝังลึกในจิตใจผู้คนทั่วโลก
คือยังมีการจัดประชุมการรับมือสึนามิในหลายๆประเทศเรื่อยมา
มีการจัดงานรำลึกเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในหลาย ๆ พื้นที่ทุก ๆ ปี
มีการสร้างพิพิธภัณฑ์สึนามิเพื่อศึกษาและเตือนใจ
แม้จะเป็นโชคดีของมนุษย์ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาวิทยาการและเทคโนโลยี
สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย สามารถวางแผนรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่ภัยธรรมชาติก็ยังคงร้ายกาจกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆ
สึนามิยังคงเกิดขึ้นอีกหลายต่อหลายครั้งในหลายปีมานี้
ยังคงมีการสูญเสียเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยในหลายพื้นที่เสมอ
แม้จะมีมาตรการป้องกันดีแค่ไหน มันก็ยังคงเป็นฆาตกรไร้หัวใจ ที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุดตลอดมา